ไปดูผลงานของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการขันฟุตบอลอาเซียนครับ
วันนี้เอาชนะสิงคโปร์ไปแบบขาดลอยนะครับ
ประตูต่อศูนย์ทะยานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับมาเลเซียครับ
เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มตามเป้าหมายแรกนะครับของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
วันนี้เจอกับสิงคโปร์นะครับ
จริงก่อนเกมต้องการแค่แต้มเดียวก็การันตีเข้ารอบแล้วนะครับ

มงไปฉลับอิราฟานฟันดี้เข้าประตูลูกนี้ไปนะครับ
ได้ประตูค่อนข้างเร็วครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

จากนั้นนาทีที่ ยี่สิบสาม ไทยขึ้นนำถึง สองศูนย์ นะครับ

จังหวะนี้ สุภพงศ์สกัดไม่ดีเลยครับ
แล้วก็ใจเจเด็ดนั้นก็ทำได้อย่างเด็ดขาดครับ
ใช้จังหวะไม่มากแล้วก็ซัดตรงนี้เป็นประตู
ช่วยให้ไทยนำห่างถึง สองศูนย์ ครับ

คโปร์เองก็พยายามบุกเพื่อทวงประตูคืนให้ได้นะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมาเจอทีเด็ดในการสวนกลับของทีมชาติไทยครับ

จังหวะนี้ครับอธิสักไกรสอนนะครับ
บังบอลดีแล้วก็ตวัดยิงลูกนี้ไม่เหลือซากครับไทยนำถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ทำให้อดีศักดิ์นั้นทำสติยิงในรายการนี้เป็นถึงแปดประตูนะครับ
จบเกมครับไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปสามประตูต่อศูนย์ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
สำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับจะไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวนะครับ
ในนัดแรกแห่งวันที่หนึ่งธันวาคมจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านวันที่ห้าธันวาคมครับ